ทุกผู้ชมครับถ้าเราเห็นพวกเด็กช่างก่อเหตุ
ตีกันตามท้องถนนเนี่ย แน่นอนว่าต้องหาที่หลบกันก่อนละ ค่ะ
อืม ใช่เพราะว่าเขามีอาวุธกันนะ เดี๋ยวลูกหลงจะมา
เดี๋ยวเนี้ย มี มีด เออ จริง โอ้โห ใครจะ กล้าไปห้าม ใช่ไหมแต่ล่าสุดครับ
มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทหารเรือเขาไปเจอ แล้วเขาเข้าไปห้ามศึกครับ ค่ะ
เดี๋ยวไปดูนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

รถติดอย่าให้ทหารจับ

เหรอวะ
พ่อแม่ยังอยู่ไงกันวะเฮ้ย
โห พี่ทหารเขากล้ามากนะ
มีดนี่ด้ามเบอร์เลอร์นะฮะ
ที่ได้ยินเสียงปึ้งระเบิดปิงปองนะ ค่ะ
มันปลาระเบิดปิงปองใส่กันด้วย
ทหารเรือเข้าไปสองนายคนหนึ่งก็ถ่ายคลิป
อีกคนนึงก็คือเดินไป นะ ไอ้พวกนี้เห็นทหารเรือก็กลัวฮะรีบไปเลย ค่ะ

ใช่อยู่ในชุดเครื่องแบบทหารไงมีอยู่คนหนึ่งโอ้โหกระเพกกระเพกกระเพก
น่าเห็นใจเชีย น่าจะขาขาดไปเลยเนี่ย
ซึ่งเป็นทหารเรือที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วครับ
ได้โพสต์คลิปขณะที่กลุ่มนักเรียนช่างกำลังไล่ทำร้ายร่างกายกัน
บนถนนบริเวณก่อนขึ้นทางด่วนพระรามสองนะครับ
ใช้ทั้งมีดนะปลาระเบิดปิงปองใส่กันด้วยนะครับ
ซึ่งทหารเรือทั้งสองท่านก็ลงไปห้ามศึกอย่างที่บอกนั่นแหละ

ชีวิตพวกเองมีค่ามากกว่านี้ไอ้น้อง คือผมมากันสองคนพวกเองหลายสิบ
พ่อแม่เองทำงานส่งให้เองไปเรียนไม่ใช่เป็นนักรบ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เลยไปตามหาทหารเรือทั้งสองนายนะครับ
แล้วก็ไปเจอนะฮะได้พูดคุยด้วยว่าโอ้โหนี่ไม่ห่วงอันตรายของตัวเองเลยเหรอ นะคือความจริงชาวบ้านเขาเดือดร้อน ค่ะ อื

กลุ่มเด็กช่างมากันหลายคนแล้วก็มีจักรยานยนต์คันหนึ่งล้มบนถนนมีคนเจ็บนอนอยู่ก็เลยเบี่ยงรถเข้าเล
เพื่อจะลงไปช่วยค่ะพอลงจากรถกลับเห็นกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะกันอยู่

จนเพื่อนก็ลงมาจากรถแล้วก็บันทึกคลิปเอาไว้
ก็ตะโกนว่าแจ้งตำรวจแล้ว

จังหวะนั้นทั้งสองกลุ่มมีทั้งมีดแล้วก็ระเบิดปิงปอง
ตอนที่ผมลงไป ผมเห็นวัยรุ่นเขารุมทำร้ายกัน ออกไปอีกออกไปจากที่จักรยานยนต์ล้มถัดออกไปอีกพวกผมก็เลยเดินเข้าไป เอ่อเดิน
เข้าไปเรื่อยคือประเมินสถานการณ์ว่า
ว่าจะมีเหตุอะไรกับตัวเราไหม
ซึ่งจากลักษณะแล้วพอวัยรุ่นสังเกตเห็น
ผมสองคนที่แต่งเครื่องแบบข้าราชการ
ก็กลุ่มที่มารุมทำร้ายกลุ่มแรก
กลับเข้าไปทางหมู่บ้านนะครับแล้วก็ อีกกลุ่มนึง
ซึ่งผมดูแล้วว่าเขาเริ่มเดินห่างออกจากผมไปเรื่อยซึ่งเขาไม่เดินเข้ามาใกล้
ขณะที่พันธาตรีสุรเดชลาดเหลือทหารเรือที่อัดคลิปนะครับ
แล้วก็เป็นคนพูดตักเตือนด้วยถ้อยคำหนักแน่นว่าพ่อแม่ให้ไปเรียนไม่ได้ให้มาตีกัน
จนกลุ่มเด็กวัยรุ่นก็พากันค่อยหนีกันไปเนี่ยนะครับ
บอกว่าครั้งแรกที่จะลงไปเนี่ยคือจะไปช่วยคนเจ็บที่เขามอเตอร์ไซค์ล้ม ค่ะ
แต่พอลงไปแล้วเอ้ามันไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์ล้มเนี่ยมันมีการตีกันอยู่
ประเมินสถานการณ์แล้วว่าทั้งสองกลุ่มไม่มีทีท่าว่าจะเข้ามาทำร้ายกันแบบว่าเอาเป็นเอาตาย
ที่สำคัญก็คงเห็นว่า ใส่เครื่องแบบราชการทหารด้วยพวกนี้ก็เลยกลัวแล้วก็พากันหนีไป
เรื่องก็เลยไม่บานปลายนะครับ แล้วตอนนั้นเราลงไปแล้วเนี่ยแต่เราดูท่าทีประเมินสถานการณ์แล้วว่าน้องเขาไม่ได้มีท่าทีที่จะทำร้ายเรา ใช่ไหมครับเขาไม่มีท่า
ยิ่งทำให้เขาตกใจระแวงออกไปประมาณนี้ครับ
ก็คือเราแต่งชุดลงไปแล้วเขาก็มองว่าข้าราชการ
ประมาณนี้ครับก็เลยทำให้เขาแยกย้ายกันได้
แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยอันดับแรกเลยทหารเรือทั้งสองท่าน
บอกไว้แล้วว่าทีแรกเนี่ยจอดรถตั้งใจจะไปช่วยคนจักรยานยนต์ล้ม
แต่พอลงไปแล้วอ้าวเด็กช่างตีกันอยู่ ค่ะ
ก็เลยต้องเข้าไปรองับเหตุเพราะว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อน อืม